คุณผู้ชมคะทุกครั้งที่มีข่าวในลักษณะแบบนี้เนี่ย
คราวนี้เป็นเด็กผู้ชายสามขวบเท่านั้นค่ะ
แล้วคนที่ทำร้ายไม่ใช่ใครที่ไหน

คุณย่าเนี่ยมาร้องผ่านสื่อนะคะว่าช่วยหน่อย
กลัวหลานจะไม่ปลอดภัยคือหลานชายไปอยู่กับแม่แท้
แล้วถูกพ่อเลี้ยงทำร้ายร่างกายแต่แม่แท้ปกป้องพ่อเลี้ยง

บอกว่าไม่มีไม่ได้ทำร้ายร่างกายอะไรเลย
แต่เด็กฟกช้ำไปหมดทั้งตัวบอบช้ำไปหมดนะคะ
คุณย่าเลยมาร้องผ่านเพจสายใหม่ต้องรอดเพื่อขอความช่วยเหลือ

เราต้องขออนุญาตเบลอภาพแต่ขออธิบายร่องรอยความบอบช้ำของน้องนิดนึงนะคะ
คือรอบตาเนี่ยเขียวช้ำไปหมดเลย
ตามตัวมีรอยถูกทุบตี
หลังเนี่ยนะน้องคิงเป็นรอยเขียวคล้ำแบบใหญ่มาก
มีรอยขีดขวนมีรอยถลอกที่หัวปูดบวม

เอาภาพหลักฐานเหล่านี้มามอบให้กับเพจสายใหม่ต้องรอด
เพราะเป็นห่วงหลานกลัวหลานจะไม่ปลอดภัยนะคะ
ตัวคุณย่าบอกว่าเลี้ยงหลานชายคนนี้มาตั้งแต่สองเดือน
เพราะว่าแม่เด็กติดคุกคดียาเสพติด
พ้นโทษออกมาพฤศจิกายนปีที่แล้ว

แม้ว่าจะเลิกกับลูกชายของคุณย่าไปแล้ว

เดือนก่อนแม่เด็กไปมีสามีใหม่
แล้วมาขอย่าว่าขอเอาลูกไปเลี้ยงได้ไหม

ย่าก็เป็นห่วงอะเนาะก็วีดีโอคอลคุยกับหลานชายตลอด
แพมเพิร์สของกินของใช้ไปให้หลานชายตลอด
จนเมื่อวันพุธที่ผ่านมา
โทรมาบอกย่าว่า พาลูกขี่รถจักรยานยนต์ไปข้างนอก ไม่รู้อะไรกระเด็นใส่ลูกเหมือนกัน

บอกว่ากระเด็นใส่อะไรก็ไม่รู้กระเด็นใส่

ก็เอาเด็กมาส่งให้กับย่า ครับ
ย่าเป็นคนพาไปหาหมอนะคะ
แล้วหมอเป็นคนบอกย่าว่า
มันไม่น่าจะจริงนะย่าที่แม่เด็กบอกว่า
ขี่รถจักรยานยนต์แล้วอะไรกระเด็นใส่อะ
เพราะแผลเหล่านี้มันคือแผลจากการโดนทำร้าย

ถามจริงตีลูกหรือเปล่าเนี่ย

แม่เด็กบอกว่าไม่เลยไม่ได้ตี
พ่อเลี้ยงก็ไม่เคยทำร้ายเลย
สไลด์ไอ้เฟซบุ๊กอะ
ที่เขารูปคู่กับแฟนใหม่เขาเขาก็จะชี้ตรงผู้ชาย
ว่าเราก็ถามว่าคนไหนทำทำเจ้าคุณเขาก็จะชี้ชี้ไปที่ผู้ชาย
แล้วพอเสร็จแล้วว่าเออถ้าเผื่อหายแล้วเดี๋ยวจะไปอยู่กับแม่หญิงไหม
เขาบอกไม่ไม่ไม่เด็กพูดคำเดียวว่าไม่ไม่หวาดกลัว
ฟังข้อมูลจากคุณย่าของเด็กเนี่ยมันค่อนข้างจะชัดนะคะ
คือเปิดรูปพ่อเลี้ยงให้เด็กดูด้วยความเป็นเด็ก
ก็ถามว่า คนนี้ทำร้ายหรือเปล่าเด็กก็ชี้ว่าใช่ก็เลยมีครับ
แล้วเด็กก็กลัวไม่อยากกลับไปอยู่กับแม่แล้วด้วย

ส่วนป้าของเด็กค่ะนางคณิตอายุสามสิบ
บอกว่าแม่ของเด็กเคยมีลูกมาแล้วสองคน
ก่อนจะมาอยู่กินกับน้องชายของเธอ
แล้วก็มีลูกออกมาก็คือตัวหลานคนนี้ที่ถูกทำร้ายอะ
ตัวแม่เด็กปัจจุบันก็ไปอยู่กับสามีใหม่ท้องด้วย

แล้วแหมที่ผ่านมาเลี้ยงลูกก็
ก็เห็นว่าไม่น่าจะมีปัญหานะก็ไม่เคยทุบตีอะไร
ตัวแม่ไม่น่าจะทำร้ายลูก
เขาก็เลยสงสัยว่าพ่อเลี้ยงนั่นแหละที่ทำร้าย
แล้วเด็กก็ชี้รูปพ่อเลี้ยงแล้วบอกว่าพ่อเลี้ยงทำร้าย

ต้องรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลธัญบุรีอีกสามวัน

เพราะอะไรรู้ไหมคะสงสัยว่าซี่โครงหัก
เดี๋ยวต้องรอเอ็กซาเรย์ว่าซี่โครงเด็กหักด้วยหรือเปล่า
แฟนก็คือลูกลูกชายน้องชายอะนะคะ
ก็มีลูกมาก่อนแล้วคนนึงเขาดูแลดีนะพี่

แต่ว่าน้องเขาเพิ่งเคยมาดูแลลูกคนนี้
เพราะว่าเดือนพอได้สองเดือนน้องเขาก็โดนจับใช่ไหมคะ
แล้วน้องเพิ่งออกมาแล้วก็เพิ่งมาดูแลลูกคนนี้

เพราะตอนอยู่กับเราเขาไม่มีอารมณ์แบบนั้นนะพี่
ล่าสุดเมื่อช่วงสองทุ่มที่ผ่านมาของเมื่อวานนี้นะคะ

ก็พาตัวคุณย่าไปแจ้งความกับตำรวจสนฉลองกรุง
เพื่อให้ดำเนินคดีกับคนที่ก่อเหตุนะคะ
ส่วนตัวเด็กเนี่ยค่ะคุณย่าบอกว่าต่อไปนี้ย่าขอเลี้ยงหลานชายของย่าด้วยตัวเอง อืม